เรื่องราวของนางเอกสาวเรื่องราวดีอย่างแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
เราก็มักจะเห็นเธอนั้นขยันออกกำลังกาย
และล่าสุดค่ะเธอก็ได้ออกมาอวดหุ่นสุด
ร่วมกับเพื่อนนางแบบอีกสองสาวค่ะ
เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่หันมาใส่ใจเรื่องรูปร่าง
ด้วยการฟิตออกกำลังกายอย่างจริงจังนะคะ
สำหรับนางเอกสาวเรื่องราวดีอย่างแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ซึ่งก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันเคล็ดลับ
บนปกนิตยสารหัวสุขภาพ
ร่วมกับโยยศวดีและโยเกิร์ตและวิวัน
นางแบบสาวที่รักการวิ่งเป็นชีวิตจิตใจเช่นเดียวกันนะคะ

เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวนานพอสมควร
อีกทั้งยังต้องมีวินัยในการออกกำลังกายอย่างมาก
เนื่องจากว่าอยากให้ได้ภาพที่ออกมาดูสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง
ซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมที่ดีตามคาดค่ะ
และรู้สึกยินดีนะคะหากตัวเองเป็นแบบอย่างให้หลายๆคน
หันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นด้วยค่ะ
ว่าจริงเราก็ลงกันมาเรื่อยนะคะ
ซึ่งเราก็พยายามจะทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
แต่ตอนถ่ายไม่ได้ง่ายเหมือนภาพที่เห็นเลยค่ะ

แต่มันนั่นหมายถึงว่าคนที่ดูแลตัวเองสม่ำเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นกินออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แค่จริงๆหน้าท้องแบนราบหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเอง

ในช่วงวีคก่อนที่จะมาถ่ายอะไรเงี้ย
ก็พยายามออกกำลังกาย มากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็คงไม่ได้เห็นเป็นแบบว่าอะไรขนาดนั้น
ซึ่งแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเออมัน

มีพี่โยแล้วก็มีโยเกิร์ตด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งทั้งสามคนก็เป็นคนที่รักการออกกำลังกายมากอยู่แล้ว
ก็เลยอยากให้ได้เห็นแบบวิธีคิดของแต่ละคน